ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้
เห็นอะไรบ้างแล้วคุณผู้ชมรู้สึกยังไงฮะ
แต่ที่แน่เป็นอุบัติเหตุที่ทำให้รถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ซึ่งเขาทำถูกกฎนะล้มเลยให้ไปดูกันนะครับ
โอ้โหยังไงล่ะคุณยังไงกันครับเนี่ยนะฮะ
เป็นอุบัติเหตุเพราะว่ารถจักรยานยนต์คันนี้

โอ้โหแต่ฝั่งนั้นน่ะฝ่าไฟแดงกันมาเป็นกี่คัน

มีทั้งคันที่เป็นพนักงานรับส่งอาหาร

แล้วก็มีคันอื่นด้วยนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในช่วง สิบเอ็ด โมงของวันที่ สอง พฤศจิกายนนะฮะ
กล้องหน้ารถของพลเมืองดีก็จับภาพไว้ได้ชัดเจนนะครับ
เห็นว่ารถจักรยานยนต์ สี่ห้า คันฝ่าสัญญาณไฟแดง

เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเลี้ยวขวาเข้าซอยเสนานิคมหนึ่งนะครับ
และปรากฏว่าไปชนกับรถจักรยานยนต์ของคุณลุง

ขี่ทางตรงตามสัญญาณไฟเขียวเลยนะครับ
ทีนี้พอมีการเอามาโพสต์กัน
เราก็สอบถามคนโพสต์ก็คือนายปฏิพลอายุสามสิบปี

ก็บอกว่าจะรีบแค่ไหนก็ไม่ควรฝ่าไฟแดง
เป็นฝ่ายผิดก็ควรจะลงมาดูคุณลุงบ้างนะครับ

นะคุณดูสิเดี๋ยวดูคันชนนะ

นี่ฮะตอนแรกก็นึกว่าพี่รายเดอร์ชนไม่ใช่
นี่คันที่สวมเสื้อฟ้าสะพายเป้
หันหลังมาดูนิดนึงแล้วไปเลยไปโลด
ไปไหนก็ไม่รู้ชนแล้วหนีแบบนี้นะครับ
ท้ายที่สุดนะฮะพลเมืองดีหลายคนที่อยู่ตรงนั้น
เขามาช่วยแล้วคุณลุงไม่เป็นอะไรมากนะครับ
ตัวคุณปฏิพลเองก็เลยบอกว่าอยากจะเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
เตือนใจกันซะหน่อยเรื่องของระมัดระวัง
เรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็ถ้าชนแล้วอย่าหนี
ช่วยกันหน่อยนะฮะ

จากนั้นก็จะมี กลุ่ม มอเตอร์ไซค์ สี่ถึงห้าคันเนี่ย เพราะแม่ผู้ใหญ่บ้าน มันโอเค
ขับฝ่าไฟแดงเข้ามา แล้วก็ขับมาล้อมคุณลุงที่ขับหน้ารถผมเนี่ย
มันจะมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งได้ชนคุณลุงล้มลงไปครับ
แล้วเขาก็เพียงแค่หันมาดูแล้วก็ไม่ได้ช่วยเหลือคุณลุงเลย
จากเหตุการณ์นี้ผมก็อยากจะฝากให้ คนที่ขับมอเตอร์ไซค์ครับช่วย
รบกฎจราจรด้วยแล้วก็ถ้ามีน้ำใจหน่อยคนไทยด้วยกัน
ก็อยากให้ช่วยลงมาดูคุณลุงนิดนึงครับ
นี่ทีมข่าวของเราก็เจาะทะลุในเพจเข้าไป

แล้วก็พี่เขาบอกว่าคนชนหันมาดูนิดนึง

เหลือบตามามองนิดเดียวเองนะฮะ
ต้นโพสต์ยังวอนให้ชายคนขี่รถจักรยานยนต์

เพราะว่าคุณลุงก็ได้รับบาดเจ็บบางส่วนด้วยนะครับ
ขอให้รับผิดชอบกับอุบัติเหตุครั้งนี้

ก็รู้แล้วล่ะว่ารถคุณเป็นต้นเหตุนะครับ